กับคุณสุพัสราที่อำเภอท่าฉลอมจังหวัดสมุทรสาคร
จะสนุกสนานแค่ไหนติดตามได้ในช่วงตลอดเที่ยวสไตล์ยั่งยืน
ที่รวบรวมประวัติศาสตร์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของความแตกต่างระหว่างเชื้อชาติและศาสนา

ไม่ใช้น้ำมันไม่ใช้แก๊ส

และที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะก็คือ
ศูนย์การท่องเที่ยวและกิจกรรมชุมชนบ้านท่าฉลอม
มาถึงที่นี่แล้วอย่างแรกเลย

ก็สมัยก่อนที่จะมีหมู่บ้านเล็กนะครับอยู่ติดริมน้ำ
แล้วก็มีเรือสัมเภาจีนมาค้าขาย

จนกระทั่งกลายเป็นบ้าน ห้าจี นะครับ
แล้วก็แม่น้ำที่ไหลผ่านนี่ก็เรียกตามชื่อหมู่บ้าน

จริงท่าฉลอมก็คือท่าเรือฉลอมนั่นเอง

ปลาเก่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้นะครับ
ส่วนที่เป็นเก๋งเรือนี่ของจริงเลยใช่ไหมคะ

อาจารย์ห้องอะไรคะเนี่ยให้ใครอยู่คะเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าแจนะครับเป็นภาษาจีนนะครับ
เป็นที่เขาใช้ทำน้ำปลาเอาปลามาดองอย่างนี้นะครับ
เจ๊ไม่ใช่เจนะเจ๊จ้า
อาจารย์ทีนี้ตอนที่เดินเข้ามาศูนย์แห่งนี้นะคะ
เห็นสำล้อด้วยคือส่วนหนึ่งของการเดินทางของคนในเมืองนี้ใช่ไหมคะ
คนส่วนใหญ่จะใช้สามล้อในการเดินทาง นะครับ ค่ะ

สถานีรถไฟเดินรถตั้งแต่สมัยการที่
ห้า อันนี้เป็นรถจากไอน้ำนะครับแล้วก็เดินรถมาถึงปัจจุบัน
จาน ถึงแล้วใช่ไหมคะวัดแหลมสุวรรณาราม ครับ
ใช่ครับวัดแหลมเนี่ยเป็นวัดที่เก่าแก่นะครับ
บันทึกเป็นลายลักษรเนี่ยสร้างสมัยรัชกาลที่สาม
ที่นี่ก็จะมีสถานที่สำคัญก็คือมีโบสถ์ไม้โบราณ
เป็นโบสถ์ที่สร้างโดยช่างชาวจีนนะครับ
ก็จะมีศิลปะจีนนะครับถ้าเป็นพญานาคก็กลายเป็นมังกร

ช่างไทยมาซ่อมก็ทำมังกรไม่เป็น

ตอนนี้ก็เลยมีลักษณะที่ผสมกันระหว่างไทยกับจีน ใช่ครับ
ก็จะมีทั้งหัวมังกรหัวพญานาคนะครับ
แล้วก็มีสมเด็จองค์พระปฐมพระองค์ใหญ่เนี่ยนะครับ
เป็นพระพุทธเจ้าปรางโปรดพญาชมพูวดีทรงเครื่องแบบกษัตริย์

พระองค์นี้ครับเชื้อพระวงศ์สร้างถวายวัด

เป็นที่รวมจิตใจของชุมชนครับ
ที่ท่าฉลอมเนี่ยนะมีฝาท่อลวดลายด้วย
โดยลายเนี่ยเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนนะ

ก็คือฝาท่อเพลงท่าฉลอม ท่าฉลอมอาจารย์ไม่แก้หน่อย ท่าฉลอม ในเพลงท่าฉลอม
เนี่ยจะมีเป็นบรรยายนะความรัก
หว่างหนุ่มชาวท่าฉลอมที่ทำประมงไปหลงรักสาวมหาชัยนะ อีกหนึ่งเทคนิคสำคัญของการท่องเที่ยวแบบ low carbon คือการ

ลดการใช้พลาสติกด้วยนะคะเนี่ยช่วงนี้อากาศร้อนเลยได้เครื่องดื่มเย็นๆมาฝากดรด้วยค่ะ อ๋อขอบคุณมากครับ ดาววันนี้ก็คือโรงเจเชงเฮงตัวนะก็เป็นโรงเจเก่าแก่ที่อายุร้อยกว่าปี

ป้ายวิญญาณเนี่ยค่ะมีที่เดียวไหมคะ
ป้ายวิญญาณที่ท่าฉลอมที่ที่นี่ที่เดียว ค่ะ

แต่ว่าเดี๋ยวถ้าดาวไปต่อถนนถวายเนี่ย
ก็จะมีพวกสตรีทอาร์ตนะ

จะมีสะพานสตรีทอาร์ตวัดช่องลม

จะสามารถเก็บรวบรวมเรื่องราว
วิถีชุมชนไว้ได้เยอะขนาดนี้

ชุมชนเล็กน่ารักแบบนี้
จะได้อยู่ให้เรามาเที่ยวและศึกษาไปนานค่ะ

กับตลอดเที่ยวไทย สไตล์ยั่งยื